คุณผู้ชมค่ะพาไปดูของสวยงามกันต่อแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้ถ้าใครมีโอกาสไปรับลมทะเลนะคะ
ก็ไปเถอะค่ะแล้วเราเนี่ยก็เลยมารวบรวม
รูปสาวดาราเนี่ยเขาไปทะเล

เริ่มที่คนแรกดีกว่าค่ะคนนี้เลยนะ
โอโม่มาเลยจ้ะขาวโอโม่มาเลย
สะท้อนแสงคนแรกมาเลยเขาบอกอย่างนั้น
ก็ต้องออร่าตัวแม่ค่ะวุ้นเส้นวิริธิพานะคะ
บิกินี่ตัวจิ๋วเลยอวดความแซ่บกันหน่อยค่ะ
แม้น่าเสียดายพี่แจ๊คขัดใจตรงแบบผ้าเนี่ยผ้าสีขาวมาปิดอะ
ถ้าไม่งั้นเราก็ไฟลุกแน่นอนจ้ะ นี่ขนาดมาแค่รูปเดียวนะคะ ตัวดำไงเออ

แห่ติดอีโมจิไฟลุกกันพลึบพลับเลย
นี่คุณกันถามดีนะคะคุณกันถามว่าไปกับใครก่อน

พี่แจ๊ค ก็ตามนั้นนะคะต่อกันที่แมทพิรณีค่ะ
ไต่ระดับความแสบตาเข้าไปอีกนะคะต้องคนนี้เลย
แมทพีรณีสุดยอดเลย เอวเขาเล็กมาก
หุ่นดีมากเขาเรียกว่าหุ่นสับเอวสับไปเลยจ้า
สะโพงสะโพกเอวเอวสวยมาก ผิวดีด้วยนะคะแมทขา ขาวอะเธอ
เนี่ยหวานใจเข้าค่ายไปฝึกนะก็แจกความแซ่บสักนิดนึง
เออน่ารัก บิกินี่ตัวนั้นน่ะเนาะตัดผิวมาก
มาต่อดีกว่าจ้าปันนะคะถึงเป็นไซส์เล็ก
แต่บอกว่าความออร่าไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะคะปันปันสุทัศตาค่ะ
กหุ่นไซส์มินิแบบนี้แหละไปท้าแดดริมทะเลกับเขาด้วยเหมือนกัน
คว้าชุดแบรนด์ว่ายน้ำหรูเลยนะแนวสปอร์ต
มาอวดกันนิดนึงนะคะแหมขอ up level เผ็ดขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมอะน้องปัน
อันนี้ก็แบบว่าพอแบบน่ารักเซ็กซี่สดใสกรุบอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูเซตต่อไปนะคะอาจจะมาเป็นแบบว่าบิกินี่เว้าสูงเลยก็ได้
แต่ต้องยอมความผิวจริง ๆ นะ แต่ละ คนนี่ ขาวผ่องมากเลยคุณผู้ชม ใช่ผิว สวยมากเลยทั้งสาม คน